มาดูที่ประเทศไทยกันบ้างนะครับการเตรียม pre-season ของทีมฟุตบอลสโมสรในไทยนะครับ
ก็เอาชนะไปได้นะครับแต่แฟนๆเนี่ยให้การตอบรับแบบว่าเต็มความจุของสนามเลยครับ
เต็มความจุของสนามครับก็ดูจากภาพครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
แล้วก็มียอดจำหน่ายบัตรสูงถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับก็กระแสฟุตบอลไทยในต่างจังหวัดก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ
หนึ่งต่อศูนย์ครับแล้วก็ นาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับ
เซลวานอบูลากัน ก็หลุด เข้าไป ตีเสมอให้ ในกิซิบ รัน ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง สวนกลับมาสามคน แทงตามช่องลูกนี้ มาเลยครับ แล้ว ดีดลูกนี้ เรียบร้อย
ไปดูกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการเปิดรับสมัครเจ้าภาพการแข่งขันศึกคิงครับ
โดยหลังจากที่ปิดรับสมัครก็มีสามแห่งนะครับที่ยื่นเข้ามา
มีสงขาเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายนะครับล่าสุดนายพาทิตย์สุภพงศ์
ภายในสัปดาห์หน้านะครับจะมีการประกาศผู้ที่พร้อมที่สุดสำหรับการเป็นเจ้าภาพ

จะต้องมีฝ่ายจัดงานของตัวเองตามระเบียบที่สมาคมกีฬาฟุตบอลได้แจ้งไปนะครับเพราะว่าสมาคมเนี่ยจะส่งคนไปช่วยแบบจำนวนจำกัดนะครับส่วนเรื่องทีมที่จะมาแข่งขันครับ
มีการเชิญไปหลายชาติแล้วตอนนี้เนี่ยมีหลายหลายชาติเนี่ย
ให้การตอบรับเป็นจำนวนมากด้วยนะครับ